คุณผู้ชมให้คุณผู้ชมไปดูคลิปต่อไปนี้

มีคนคนหนึ่งเขาก็ขับรถอยู่ดี

โดยที่เขาไม่ได้ผิดอะไรเลย ไปดูภาพเหตุการณ์ก่อนครับ ค่ะ ไม่ได้ยิงนัดเดียวด้วยพี่ยิงหมายเอาชีวิตผมอะ ดูเขายิงรถผมครับ ยิงยางแตกเลย น้ำมันรั่วเนี่ยยิงถังน้ำมัน แต่ผมหารอยไม่ได้ แต่น้ำมันผมรั่ว อาจจะเป็นน้ำมันเบรกก็ได้ ดูดิน้ำมันหยดติ๋งๆเลยน้ำมันถังเลย ถังเลยแหละ เนี่ยฮะก็เป็นคลิปจาก เฟซบุ๊ก ของคนที่ชื่อว่าพิเชษรัตนาทองโพสต์เอาไว้
เป็นวินาทีที่รถของเขาอะเป็นรถกระบะมิซูบิชิสีขาวจอดอยู่ แต่ว่าก่อนที่จะจอดเนี่ยถูกยิงด้วยปืน เอ็ม สิบหก เหตุการณ์มันเกิดขึ้น หก พฤศจิกายนพร้อมข้อความบอกว่า
ผู้ร้าย ยิงด้วยปืน เอ็ม สิบหก อย่างน้อยสองนัดโดยที่ผมไม่ผิดอะไรเลย

ตำรวจตั้งด่านก่อนถึงทางแยก

มีคนขับรถกระบาดสายตรวจตำรวจ

ไปยิงใส่รถเขาอย่างน้อยสองนัด
โดนที่ล้อด้านหลังขวากับตัวถังของรถ

แล้วก็นำคลิปนี้โพสต์ลงโซเชียล

ทำให้ชาวเน็ตก็ตั้งข้อสงสัยว่า

ตำรวจยังไม่ได้ออกมาชี้แจงกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
ทำไมถึงมีการพกเอาไว้ที่ด่านแบบนี้ครับ

พันธสิริรองผู้กำกับ

ตำรวจสพห้วยโป่งอำเภอเมืองที่มรยองนั้นเนี่ย

ระหว่างปล่อยแถวระดมกวาดล้าง
ทั้งจังหวัดเทศกาลลอยกระทง

ของโรงพักษพนิคมพัฒนา

ตำรวจก็เลยตั้งด่านสกัดอย่างเข้ม

แล้วก็ไปพบรถยนต์ของผู้โพสต์นี่แหละจอดถึงด่าน
ก่อนถึงด่านแล้วก็มีการปิดไฟหน้า

ตรวจค้นจับกลุ่มแต่คนขับรถกระบะ

ขอตรวจแอลกอฮอล์ก็ไม่ยอมให้ตรวจ

ก็เลยยิงไปที่ล้อยางที่ด้านขวาของของรถนะฮะ

ปริมาณแอลกอฮอล์ก็ยังไม่ยอมให้ตรวจ
สุดท้ายก็มีการขอเข้าห้องน้ำแล้วก็หายไป

ขอตรวจกระบะคันนี้ไม่ให้ตรวจ
แต่คำถามที่คนขับกระบะกับชาวเน็ตถามคือ

เดี๋ยวเราตามกันต่อให้นะครับคุณผู้ชม